คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อว่ามีการโพสต์ขายยาดมโควิดค่ะ
มีคนโพสต์เอาไว้ค่ะ บอกว่าโอ้โหยาดมนี้เนี่ยนะ
ดมปุ๊บติดโควิดปั๊บสำหรับคนอยากติดโควิด๑๙
เพื่อที่จะรับเงินประกัน โอ้โห
คุณผู้ชมมันมีแบบนี้จริงนะ
แต่เราไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงหรือเรื่องขำสนุกสนุกเรื่องเล่น
แต่ต้องบอกแบบนี้เลยว่าเป็นเรื่องจริงก็ผิดกฎหมาย
เป็นเรื่องเล่นเรื่องหลอกลวงก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะคะ
เห็นคลิปนี้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีกันใหญ่เลย

ขายยาดมโควิดนะคะ เราดมตอนเราเป็นโควิดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่ทำประกัน
โควิดแล้วอยากได้เงินในช่วงที่หาเงินยากขนาดนี้นะคะ ขายค่ะ
ละร้อยห้าสิบนะคะ ดมปุ๊บติดปั๊บ อันละร้อยห้าสิบ ใช่ค่ะคือท่าม
กระแสข่าวที่บอกว่าเออมีคนอยากติดโควิดสิบเก้าเพื่อที่อยากจะได้เงินประกันหลังจากทำประกันชีวิตเอาไว้